ปราจีนบุรีนะคะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุห้าสิบปี
ออกไปหาของป่าบอกที่บ้านบอกออกไปหาหน่อไม้แป๊บนึง
เดี๋ยวตอนเย็นเย็นกลับแต่พอถึงเย็นแล้วมันไม่กลับสิคะ
ชาวบ้านเนี่ยพากันออกตามหาโดยเฉพาะครอบครัวค่ะตามยังไงก็ตามไม่เจอ
แต่สรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยออกตามหาไปพบเป็นศพค่ะ
อยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ตำรวจสพสะบัวพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสัจจะ
พุทธธรรมกบินบุรีและกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน
ไปตรวจสอบกรณีคนเสียชีวิตในคลองหนองคล้าค่ะ
พื้นที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุค่ะไปพบศพนางคำปิ่นกาลพฤกษ์อายุห้าสิบปีค่ะ
ศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำขึ้นอืดแล้วด้วย
ตำรวจแจ้งให้กู้ภัยนำร่างขึ้นจากน้ำ
พร้อมส่งให้แพทย์ชนสูตรนะคะสอบสวนเบื้องต้นค่ะ
ทราบว่านางคำปิ่นผู้เสียชีวิตออกจากบ้านช่วงเช้าของวันที่แปด
กรกฎาคมที่ผ่านมาบอกบรรดาคนที่อยู่ในบ้านว่าจะออกไปหาหน่อไม้ในป่า
กระทั่งมืดกระทั่งค่ำยังไม่กลับบ้านค่ะ
และญาติเนี่ยตอนที่รู้ข่าวว่าพบศพเนี่ยค่ะพอไปดูศพก็ร้องไห้แบบนี้
กอดกันร้องไห้ระงมทีเดียว ที่ร้องไห้เนี่ย
เพราะว่าก็ช่วยกันตามหาตั้งแต่วันที่หายไปนั่นแหละแต่ก็หาไม่เจอนะคะ
หาตั้งแต่เช้าจนค่ำเช้าจนค่ำสรุปสุดท้ายก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยตามหา
แล้วก็ไปเจอว่าเป็นศพจมอยู่ในหนองน้ำนะคะ
นางสาวสมฤดีบุตรสันอายุยี่สิบหกปีลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
คาดการณ์แบบนี้นะคะคาดการณ์ว่าระหว่างที่แม่ออกไปหาหน่อไม้
อาจจะรู้สึกร้อนเพราะสภาพอากาศช่วงกลางวันมันร้อนจัดเลย
น่าจะลงไปล้างหน้าล้างตัวที่ริมคลองแล้วเกิดอาการหน้ามืดเป็นลมค่ะ
จมลงไปในน้ำเลยแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตใดนะคะ
หลังจากชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำมากลับจะนำกลับมาที่บ้านนะคะ